ผู้ชมครับมีแก๊งคนร้ายลักลอบตัดสายเคเบิ้ล
ออกอารวาสแถวถนนท่าดินแดงนะฮะในย่านคลองศาลกรุงเทพ
แต่เมื่อคืนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอพอดีไปเห็นพอดีนะครับ
ก็พยายามช่วยกันไล่ช่วยกันล้อมจับนะครับสุดท้ายได้ตัวหรือไม่อย่างไร

ไปรถเมย์คนหนึ่งก็ บอลโทรดิ มา มาด้วยกัน อย่าไป

นี่ฮะชุดละมุนวุ่นวาย สุดท้ายกลัวที่ไหนฮะพวกนี้
กระโดดลงมาแล้ววิ่งหนีไปเฉยเลยฮะ จับไม่ได้นะครับ
นะฮะในถนนท่าดินแดงย่านคลองศาลกรุงเทพนะครับ
จะไปลักตัดสายเคเบิ้ลนี่ฮะ
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปพยายามไล่จับแต่วิ่งหนีไปได้นะครับ
คือที่เสียงดังปึ้งไปนะมีคนร้ายคนหนึ่งที่จะมาช่วยกันเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์พุ่งชนนะฮะ จนเขาล้มลงกับพื้น
แล้วก็มีรถมาอีกคันนึงด้วยนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ
นี่นะฮะแล้วคนที่นั่งซ้อนท้ายข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง
ทำทีเป็นเดินผ่านไป แล้วเดินวนกลับมานะ
แล้วไปยืนนะทำท่าเหมือนยืนปัสสาวะนะฮะ นี่
พอสบโอกาสไม่มีคน ก็เดินมาที่เสาไฟแล้วก็ปีนขึ้นไป
ใครจะมาปัสสาวะตรงนี้ ดูสิ ค่ะ โอ้แล้วดูเขาปีนนะ
แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามืดอะไรเลยนะ เห็นไหม รถก็เยอะ
แล้วกระเป๋าคาดเอวอุปกรณ์อะไรนี่มาแบบ เตรียมพร้อมมาเลยอะ
พนักงานการไฟฟ้าหรือว่าพนักงานของเคเบิ้ลเขาคงไม่มาตอนนี้หรอก
ถ้าเกิดไม่เสียไฟฟ้าขัดข้องอะไรขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ
ปีนขึ้นไปเลยนะครับ อีกคนนึงที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันนะฮะ
วนรถกลับมาฝั่งตรงข้ามแล้วยืนรออยู่ข้างล่าง
ที่ว่าเขาไล่ตามแล้วไปขี่จักรยานยนต์ชนเขาอะ นี่เห็นไหมฮะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นว่ามันผิดปกติอะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเขาก็มาเดินมาดูกันแล้วก็ไล่ถามว่ามาทำอะไรมาทำอะไร
แล้วก็ปีนลงมาแล้ววิ่งหนีไปอันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะกล้องวงจรปิด
คนร้ายเนี่ยจะเห็นตอนวิ่งหนีนะครับ มีชาวบ้านที่เขาเริ่มมากันแล้วนะฮะ
แล้วตอนวิ่งหนี นี่นี่นี่คนที่ปีนลงมาจากเสาไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ถูกจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยพุ่งชนไปนะชาวบ้านเจ็บไปสองคน
คนร้ายไม่ได้มาแค่สองคนนะครับมีรถยนต์คันนี้ด้วยนะครับ
คือสรุปแล้วเนี่ยพอไปไล่กล้องวงจรปิดดูเนี่ยมากันสี่คนนะฮะ
ชายสามหญิงหนึ่งผู้ชายก็คือหนึ่งคนที่ว่าปีนขึ้นไปนะครับ
ตามคลิปเลยนะเดินบนระเบียงของร้านค้าแถวนั้น
อีกคนนึงก็ยืนอยู่ที่รถจักรยานยนต์แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะฮะ
รออยู่ที่ป้ายรถเมย์แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงรออยู่บนรถ
แต่จับไม่ได้เมื่อคืนจับ ไม่ได้ ค่ะ
วันนี้ติครับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
นี่ฮะไปตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อย
ชาวบ้านเขาขนานนามว่าแก๊งโจรสไปเดอร์แมน
นี่นะฮะ สายเคเบิ้ลสายโทรศัพท์
พบว่ามีถูกตัดนะครับบางเส้นถูกถอดลวดทองแดงออกไปด้วยนะฮะ
คือมันกะตัดแล้วเอาปลอกเอารวดทองแดงตรงนี้เลยหรือยังไงเนี่ย
นี่นะฮะ พลเมืองดีที่มาช่วยกันล้อมจับคนร้ายนะครับ
แล้วเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มแถวนั้นด้วย
เปิดบาดแผลให้เราดูนะครับที่แขนนะฮะ
แล้วก็ขาขวาเพราะว่าถูกรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยพุ่งชน
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งนะครับหลังจากปิดร้านนะ
แล้วยายกำลังจะไปซื้อของที่ตลาดยายเดินมาบอกบอก
นี่ไอ้หนูไปดูที่หน้าร้านหน่อย มีขโมยเนี่ยปีนอยู่บนระเบียงชั้นสอง นะ
ก็เลยไปดูก็เจอผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนอยู่แถวนั้น
ทีแรกเขาไปถามก่อนนะฮะ ไปถามว่าเออมาทำอะไรกันนะฮะ
มันตีหนึ่งตีสองแล้วนะผู้ชายที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์บอกมารอเพื่อน
ชายที่ปีนขึ้นไปบนระเบียงที่เดินอยู่บอกมาตัดสายเคเบิ้ล
บอกมาตัดสายเคเบิ้ลเลยนะทางคนที่เป็นชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่า
มันยังไงแล้วมันดึกดื่นขนาดนี้มาตัดทำไมนะ
คือ มันมันจะตัดเพื่อเหตุผลอะไรนะสุดท้ายก็เลย ไล่เอาไม้ตีนะฮะ
คนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์ก็หันไปมองคนร้ายที่อยู่ด้านบนระเบียง
คนนั้นก็กระโดดลงมาพากันหนีเนี่ยฮะเขาก็ตามชาวโบ้งชาวบ้านมาช่วยกัน
สุดท้ายเนี่ยถูกจักรยานยนต์พุ่งชน เจ้าของร้านข้าวต้มกับแฟนเนี่ยเจ็บนะฮะ
แล้วคนร้ายก็พากันหลบหนีไปครับ
ก็วิ่งหนีไปทางนู้นวิ่งย้อนสอนแล้วก็โดดลงคลองครับ
กลัวไฟมันรัดวงจรแล้วทีเนี้ยครั้งนี้ที่ผมมาว่ามาอะไรอะ
ผมกลัวมันรัดวงจรมันติดกับบ้านผมจริงจริงครับ ทีนี้ผมก็เลย
ครั้งที่แล้วเหมือนเขาจับได้คนหนึ่งมั้งเขาเลยแบบว่าปล่อยเพราะไม่มีใครร้องทุกข์
แต่ครั้งนี้เป็นผมโดนเขาก็เลยแบบว่าจะจับอีกครั้งหนึ่ง น่าจะกลุ่มเดียวกันครับ ใช่ไม่เกรงกลัวอะไรของของรัฐบาลนะครับ เออ คิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน ทีนี้เราอยากจะฝากเขาเขากันไหมครับ อ่าจะฝากขอให้ตำรวจเร่งทำงานหน่อยนะครับ
เมื่อเดือนก่อนเคยมาแล้วรอบนึงนะฮะไม่รู้แก๊งเดียวกันหรือเปล่านะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยก็คือเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ตำรวจสนสมเด็จเจ้าพระยาลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว

บอกว่าหลักฐานก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปของชาวบ้านนี่แหละ

ก็แปลกมากก่อเหตุแบบไม่กลัวอะไรเลย
คือมันคงมาเอาแล้วก็ไม่มีใครว่าไงใช่ไหมพอเจอมาทำอะไรบอก